สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมาย
เพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม

ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง

คุณแม่ไปโรงพักกลับมา
กลับมาได้ประมาณแป๊บเดียว
แล้วทางทหารเขารู้ได้ไงว่า
คุณแม่น่ะไปโรงพักแล้วทางทหารคนนี้

แม่แม่ทำไม ผมบอกให้อยู่เฉย
คุณแม่ไปไปป่วนตำรวจหรือว่า
ไปกดดันเขาทำไมให้เขาทำงาน

ไม่ต้องออกสื่อนะไม่ต้องออกข่าวอะไรอย่างนี้
โอ้อะไรเนี่ยอะไรมาว่าคุณแม่แบบนี้
แม่ก็เลยโมโหคุณแม่ไม่ยอมตอนนี้
เราไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเลยยังไม่ได้ให้การ
ไม่ได้ว่าไปบีบคั้นแล้วเราแค่ไปแจ้งความ

เขาก็เรียกเข้าไปเขาก็บอกว่า

คุณแม่อยากจะได้ คนที่มาทำลูกคุณแม่จริง
ไม่ใช่ว่าจะเอาคนนู้นคนนี้หรืออะไรมา

เขาก็เลยเจรจาบอกว่า มอบให้ตำรวจทำ
คุณแม่ก็ถ้ามีหลักฐานอะไรคุณแม่ก็ไปให้ตำรวจทำ
ทางเขาก็ทำอะไรไม่ได้ต้องรอหลักฐานอย่างเดียว
เขาก็เลยถามว่าแล้วคุณแม่อยากจะได้อะไร
อยากจะอะไรคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ได้อยากได้อะไร
แต่ว่าคุณแม่นะสูญเสียลูกลูกแทนที่จะอยู่เลี้ยงคุณแม่มา
คุณนี้มันก็อายุยี่สิบเอ็ดส่งสมัครเข้าเป็นทหาร
คุณแม่ก็หวังว่าจะเลี้ยงคุณแม่
ทหารเขาก็พูดกันในนั้นเขาก็บอกว่า
เขาไม่รับรู้อะไรเขาไม่ได้ว่าจะตามทหารได้ ทุกคน

แล้วก็ยังขาดอีกหลายท่อนในช่วงครึ่งเรื่องหลังนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ในช่วงค่ำนะคะ

ทางครอบครัวของเก่งคือพลทหารเก่งเนี่ย
ได้รับสายโทรศัพท์นะคะจากทางตำรวจ
เพื่อที่จะนัดไป ให้ความคืบหน้าให้ความคืบหน้าคดี
ก็คือนัดกันวันนี้แล้วก็ทางครอบครัว
พร้อมกับที่ปรึกษาทางกฎหมายก็ได้ไปนะคะ
แล้วก็ที่สนพื้นที่นะคะสนบังยี่ขัน
ก็มีนายตำรวจระดับสูงหลายท่านนะคะในระดับกอง
ในระดับนครบานเจ็ดนะคะไม่ใช่เฉพาะสนเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ยังมีทางทหารนะคะ
รวมถึงนายทหารพระธรรมนูลไปด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นความคืบหน้าก็จะเกิดขึ้นเยอะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีหนังสือออกมาฉบับหนึ่งนะคะ
เป็นหนังสือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในเรื่องนี้

วันนี้แขกรับเชิญที่ฉันคือสี่ท่านเมื่อวานนี้
แต่ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะ
ในส่วนของการติดต่อไปทางทีมงานติดต่อไป
ที่ภูมิกับสถานีตำรวจนครบานบางยี่ขันนะคะ
ทางภูมิกับท่านก็ขออนุญาตไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็บอกแต่ว่าจับได้สองคนแล้วนะคะ
อยากให้รออีก สองสาม วันว่าจะมีมาเพิ่มมากกว่านี้ไหม
ในขณะที่ทางท่านเสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ
ท่านก็คือก็จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเรานะคะ
แต่ก็บอกว่าทั้งเก้าคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ส่วนอีกเจ็ดคนก็อยู่ที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็ชี้แจงว่าทหารที่ออกไปลาออกไปอย่างถูกต้องนะคะ
แล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจในคดีนี้
หากตำรวจร้องขอมาก็จะดำเนินการตามที่มีการร้องขอนะคะ
อันนี้คร่าวเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนะคะ

คุณวรินอัธนาคนะคะที่ปรึกษาด้านกฎหมายและประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรมนะคะ
คุณแม่คือคุณนาชนกคุณน้าคือคุณรัชนี
แล้วก็พี่สาวลูกพี่ลูกน้องนะคะคุณกระหนกวันทั้งสี่ท่านสวัสดีค่ะ

ก็เอาล่ะหลังจากเราเจอกันเมื่อวานนี้นะคะ
ช่วงค่ำก็มีการนัดวันนี้ก็ไป
ซึ่งมีอยู่สองเรื่องชี้แจงก่อนนะคะ
ก็คือว่า ทางทหารและตำรวจทราบว่าเราจะจัดรายการเรื่องนี้วันนี้ต่อ

แต่ถึงแม้ว่าในวันนี้จะไปเจอกันทราบว่าทางรายการจะจัดต่อ
แล้วก็เราก็ขอสัมภาษณ์ท่านปฏิเสธอันนี้ข้อแรก

เมื่อวานเรื่องราวที่เราเล่าเนี่ยพูดถึงน้องทหารเกณฑ์
กลุ่มผู้เสียหายและกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้นะคะ

ก็เป็นเรื่องนอกราชการนอกเวลาราชการ
นอกรั้วกลมกองใดของทหารทั้งหมด
ไม่เห็นจะต้องพูดอะไรที่ไปเหมือนกับ

คือถูกค่ะเมื่อวานเราพูดกันเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า
คือเรื่องนี้เอาจริงจะไม่เกี่ยวกับความเป็นทหารของเขาเลย
จะไม่เกี่ยวกับกลมกองสังกัดใดเลย
ถ้า ไม่ได้มีการพาไปขอขมาคุณแม่

มีโทรศัพท์มาหลังจากที่ทางครอบครัวไปหาตำรวจ
ทำไมต้องไปหาตำรวจนะคะ
แล้วก็มีการดำเนินการบอกว่าได้พยานหลักฐานใหม่
มีการจะนัดเข้าไปในกรมเพื่อที่จะคุยกัน
คืออันนี้จะไม่เกี่ยวกับทหารถ้าไม่เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น

เพราะทุกอย่างจริงไม่เกี่ยวเลยกับความเป็นทหารของเขา

นอกเวลาราชการนอกรั้วทหารทั้งหมด
ภาษากฎหมายเรียกว่าเป็นความผิดเฉพาะตัว
ไม่เกี่ยวแต่ที่เกี่ยวคือทั้งหมดนี้ที่เราไล่เลียงมา

เมื่อวานนี้ค่ะท่อนที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยนะคะ
มาถึงท่อนที่ตอนแรกที่จะนัดเจอกัน
บ่ายโมงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
เหตุเกิดเนี่ยคือสิบเจ็ดคืนสิบเจ็ดต่อเช้าสิบแปดนะคะ

จริงแล้วจะมีการนัดพบกันกับทหาร

ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมแต่ว่าขอเลื่อน

บอกขอสองสามวันได้พยานหลักฐานใหม่

บอกยังไม่ได้แจ้งความเลยไปแจ้งความ
พอไปทางตำรวจทางตำรวจบอกว่า
ไม่ต้องแจ้งความเพราะลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว

ได้รับโทรศัพท์จากทหาร
ท่านก็เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันใช้คำเมื่อวาน
คือค่อนข้างมีอารมณ์ฉุนเฉียวในการโทรมา
ว่าทำไมจะต้องไปหาตำรวจบอกว่าจะจัดการให้

ทีนี้สิ่งที่ได้มาใหม่ก็คือว่า
คนที่ถูกจับหลังก่อเหตุในเช้าวันที่๑๘
คือคนที่ชื่อสองนะคะ
ตามคนที่ได้เล่าเรื่องให้ครอบครัวทราบคือว่า
เขาเข้าไปล้างเลือดในห้องน้ำ
กาดของปกุ้งเผาพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
จับไว้ตำรวจมาเอาตัวไป
แล้วจากคำให้สัมภาษณ์คือเขารับสารภาพ
ทีนี้พยานหลักฐานใหม่ที่มาจากทางทหารนะคะ
คือว่าพยานหลักฐานใหม่ก็คือว่าอ๋อสองไม่ได้ทำ
เพราะเพื่อนอีกห้าคนชี้ว่าอีกคนนึงที่ชื่อปอยเป็นคนทำ

ตกลงตกลงใครทำคะ

คุณแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าใครทำ
เขาบอกเราว่าปอยเท่านั้นปอยคนเดียวทำ
ถูกไหมคะอันนี้เราไม่รวมถึงข่าววันนี้ที่ออกมานะ
เขาบอกว่าปอยทำไม่ใช่สอง
โดยเขาอธิบายว่ายังไงคะแล้วทำไมตอนแรกสองโดนจับล่ะ

ก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาสอบสอบทั้งแปดคนที่อยู่ที่อยู่ในกรมเนี่ยเขาสอบ

สอบแปดคนก็ เหมือนที่ว่าเขามีพิรุษหรืออะไร
แล้วมันลบคลิปลบอะไรอย่างที่ว่าเขาส่งอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปอยเนี่ยเป็นคนทำไมถึงลบคลิปอันนั้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็ ห้าคนนี้ชี้ใส่ปอยห้าคนทหารเนี่ยชี้ใส่ปอยคนเดียว
คนในกลุ่มชี้มาที่ว่าปอยเป็นคนทำ

อันนี้คือที่เล่าเนี่ยคือฟังจากทหาร

ปอยเป็นคนทำเพื่อนห้าคนชี้

เอาแล้วตกลงสองที่จับได้วันแรกที่รับสารภาพตกลงสองคือยังไงคะ
ทำไมมันเกิดการผิดพลาดหรือยังไงได้ถามไหม
ก็ถามเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเขาก็พยายามสอบสอบทุกคนแล้ว
ว่าสองไม่ได้ทำแล้วเป็นเป็นปอยทำ

แล้ว ตกลงว่า ได้ไปเจอกันวันที่เท่าไหร่คุณน้าคุณแม่
วันที่ ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง

เพราะว่าตอนนี้เขาก็บอกว่าอ้าว
ตอนนี้เขาก็เรียกทีละคนเข้าไปสอบ

แล้วคุณแม่ก็เรียกเขามาแม่ก็เรียกเขาสองคน
คือว่าคนชื่อปอยกับคนชื่อแบงค์หรือชื่ออะไร ชื่อ เดียว
ชื่อสิบตำรวจ ในสิบเดียว

น้องปอยที่ว่าเขาบอกเขารับรับที่เป็นอันนั้น
แม่ก็ถามว่าลูกเล่าให้แม่ฟังสิ
ว่าว่าใครเป็นใครเป็นคนทำ
เขาก็บอกว่าปอย

ปอยเนี่ยเขาทำอีกคนชื่อตะ
แล้วก็เหวี่ยงไปโดนเหวี่ยงไปโดนเก่ง

ทำตาเสร็จแล้วก็เหวี่ยงไปโดนเก่งเฉยไม่ได้ตั้งใจ

แล้วอะไรที่ทำคือทำอะไรคุณแม่?
ทำแบบเอาขวดอะตีขวดแล้วก็ทำหรือไงเนี่ย

ให้เป็นปากฉลามใช่ป่ะถ้าไม่ใช่บอกนะ

เพราะก็ย้อนมาถามคนชื่อปอย
แล้วทำไมถึงทำเก่งเก่งเขาทำอะไรเขาบอกเก่งอะ เข้ามาต่อยเขาลุมเขาสามคนเขาป้องกันตัวอะแล้วยังไม่ได้ทุบขวดจะไป ไปทำเก่งถึงตายได้ยังไงเอา
คนที่เล่าให้ฟังก่อนที่ปอยจะเล่าคือใคร
สิบเดียวสิบเวน

ถ้าถ้าดิฉันสรุปผิดบอกนะคะคุณวริน
คือคุณแม่ได้เจอที่สนบังยี่ขันเนี่ย

เขาเรียกอะไรเขาคือใครเขาเป็นใครคะ?
เขาเป็นเขาก็เหมือนว่า
รุ่นพี่หรือครูฝึกหรือใครคะ?

ที่คุมออกมาที่คุมออกมานั่นแหละ

เอาเขานั่งสองคนนี้เขายังตอบไม่เหมือนกันเลย

แล้วปอยก็บอกว่าเก่งเข้ามาต่อยผมก่อน

ทำทำตะเบี่ยงเสตะ

ก็ไปโดนเก่งเหวี่ยงโดนเก่ง

เหมือนกับเหมือนกับว่าอ่า

แบบเหมือนป้องกันตัวแล้วก็เหวี่ยงไปโดนคนที่
ที่คนชื่อตะที่บาดเจ็บสี่สิบสี่เข็มอะค่ะโดนคนนั้นแล้วปุ๊บแล้วก็มาโดนเก่งอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าแต่ตรงนั้นอะมันเป็นแผลแบบลึกมากแบบเท่ากำปั้นนะคะที่ที่ที่ป้าเขาไปดูนะคะ คือแต่ที่ที่กนกวรรณเล่ามา
คือกำลังจะบอกว่าคนนึงเล่าแบบนี้
แต่ปอยคนที่บอกว่าเป็นคนทำ

ใช่ไหมว่าตัวเองโดนรุมก่อน

ทางกฎหมายเนี่ย เมื่อมีผู้ต้องหามากกว่าหนึ่งคน
เขาเรียกว่าคำให้การเนี่ยจะขัดแย้งกันเองภาษากฎหมายเขาเรียกว่าพยานปากแตก
ให้การไปคนละเรื่องแม้อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน
ซึ่งนี่ก็เป็นข้อพิรุษอ๋อถือเป็นข้อพิรุธเหรอคะ?
ใช่ผมพูดได้แค่นี้ก่อน ค่ะ แล้วทีนี้สรุปว่าวันนั้นที่คุยกันเนี่ย
ได้ความว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นลูกหลงหรือว่าป้องกันตัวก็แล้วแต่นะคะ
คุณแม่สรุปทำไมทะเลาะกันมีเรื่องอะไรกันเขาก็ไม่ได้ไม่
ก็เขาไม่ได้พูดก็ถามว่าทำไมถึงทะเลาะกันหรืออะไร
เขาก็เงียบแล้วรัฐมนูลกับเสเขานั่งอยู่นี่ ทหารรัฐธรรมนูล
ใช่ทางทหารคุณแม่ก็บอกเสฟังนะเนี่ยอยู่กันแค่นี้
เขายังพูดคนละเรื่องเลย แล้วท่านรัฐธรรมนูลก็นั่งตรงนี้ อ่า
คุณแม่ก็ยังแย้งเลยว่า เสฟังนะท่านรัฐมนูลฟังนะ
เนี่ยพูดกันเขาอยู่ เขาก็ แล้วเขาว่าไงคะ สองท่านนั้นว่าไงคะ
ท่านเสก็แบบเหมือนพยักหน้าแต่ท่านรัฐมนตรีเขาก็นิ่งอะเนาะ อ่า
ทีนี้ค่ะวันนั้นที่ไปมาเนี่ยคือเพื่อให้เรารับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเก่ง
ใช่ไหม ตกลงแล้ววันนั้นที่สรุปที่สนบางยี่ขันคือสิ่งที่เรารู้คือปอยทำคนเดียวถูกไหมคะ
ใช่ สองคนที่โดนจับคนแรกแล้วรับสารภาพไม่ได้ทำ อ่า ใช่
แล้วมาจากเรื่องทะเลาะกันอะไรไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยว่าทะเลาะกันอะไร
แต่ที่แน่เขาเป็นทหารเกณฑ์เข้าไปรุ่นเดียวกันแน่จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เรียกสิบเดี่ยวสิบเดี่ยวอะไรเนี่ยแหละ
ที่ไม่ได้เป็นทหารเกณฑ์แล้วเป็นคนพาออกมาคำว่าพาออกมาคือพาทั้งสองกลุ่ม
กลุ่มผู้เสียหายกับกลุ่มอ๋อเหรอ อ๋ออ้าว เหรอคะ คนละกลุ่มกัน ค่ะ
สรุปมีสองกลุ่มไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ กลุ่มกลุ่มหนึ่งแบบ กลุ่มหนึ่งอีกอีกคนนึงชื่อเดียวเนี่ย
เขาพามาของเขาก็คือว่าของของทหารเกณฑ์อีกแต่ว่าเขาก็ฝึกด้วยกันนั่นแหละ
แต่กลุ่มเก่งเนี่ยมีอยู่สิบสี่คนเขามาฝากไว้เฉยฝากของกรมนี้ไว้
ก็คือจะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือ เก้า คน ก็คือ สิบ เดี่ยวเนี่ยจะอยู่ใน
กลุ่มที่โดนโดนต้องขังอยู่ตอนนี้ก็คือ สองนะคะ แต่ว่าด้วยเราไม่แน่ใจว่าสิบเดี่ยวเนี่ย อืมอืม
คือเขาเขาดูแลหรืออะไรแต่คือมาด้วยกันนะคะ กลุ่มหนึ่งส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คืออืม
แปด คนในส่วนที่เป็นรุ่นเดียวกันกับเก่ง แต่ว่าเก่งทานข้าวทานทานทานข้างนอกแล้วก็ เข้ามาที่ อืม
ร้านทีหลังอย่างเงี้ยค่ะใช่ ทั้งสองกลุ่มรู้จักกันหมดไหมคะ?
ก็บางคนก็ไม่รู้อะเนาะ เราไม่แน่ใจ ใช่ไหม อ่าไม่แน่ใจบอกไม่แน่ใจ เรา เราไม่รู้
ได้ไม่เป็นไรคุณน้าจะพูดอะไรไหมคะเหมือนเหมือนขยับอยากจะเล่าอะไร
ก็เหมือนกับว่าคือเราไม่รู้ข้างในเกิดอะไรขึ้นนะคะเราก็ไม่รู้ว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ย
รู้จักกันหรือเปล่าแต่ที่สำคัญคือฝึกด้วยกันฝึกที่เดียวกันค่ะ อืม
ถึงตอนนี้เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดการทำร้ายหรือสมมุติถ้าเราเชื่อทั้งหมดนะคะ
คือคือสาเหตุอะไรทำไมต้องมีการไปลุมกันทำไมต้องมีการป้องกันตัว
หรือถ้าอีกฝั่งหนึ่งคือทำไมต้องมีการทำร้ายทะเลาะกันไม่ทราบ ค่ะไม่ทราบ
ซึ่งข้อเท็จจริงเหล่านี้เนี่ย รับฟังไม่ได้ อะ
เพราะต่างคนต่างพูดทั้งที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน
แล้วก็แน่นอนที่สุดโดยปกติเนี่ยหลักของคนกระทำผิดเนี่ย
เขาต้องพยายามแก้ตัว ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ย
มันมีข้อตั้งข้อสังเกตว่า ขนาดเหตุการณ์เนี่ยไล่เลี่ยกัน
ยังให้การขัดแย้งกันเอง แล้วยิ่งปล่อยให้อยู่นานไปอย่างเนี้ย
มันจะเกิดการเตรียมพยานเตรียมคดีเตรียมคำพูด
ซักซ้อมอย่างนี้เหรอ คะ อืม ซัก ซ้อมกัน
แล้วทีนี้พอซักซ้อมกันนี่เรื่องมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่
เขาเรียกว่ายิ่งปิดยิ่งแตกยิ่งกดยิ่งดัง
เรื่องนี้ในทางที่ดีเนี่ย ควรจะเอามาสอบให้เร็ว
เพราะมันจะได้ข้อเท็จจริงที่ยุติได้แต่ตอนนี้เนี่ย
ถ้ายื้อคดีไปนานเนี่ยมันจะยิ่งลามไปกันใหญ่
เอาอย่างนี้เรียนขอกลับมาที่สองคนคือคนที่ชื่อสองคนที่ชื่อปอยก่อน
คือเรื่องที่มันจบที่คุณแม่รู้ก่อนจะออกมาเป็นข่าวเนี่ย
คือคนทำคนเดียว ครับ
ทีนี้ข่าวที่มันออกมาในช่วงวันสองวันนี้สรุปว่ามันคือสองคนนะคะ
คือตกลงยังไงคะตกลงคนเดียวหรือสองคน
อันนี้ทีแรกคุณแม่ก็สงสัยว่ามันหลายคนอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่สองหรือได้สาม
คุณแม่ก็บอกว่าอยากจะให้ความยุติธรรมว่ากี่คนลุมแต่ว่าไม่ใช่คนเดียวแน่นอน

วันนี้ไปที่สอนอมาทหารมาด้วยตำรวจอยู่ด้วย
ตกลงว่าวันนี้ที่ไปนั่งคุยกันที่สอนอเนี่ยผู้ก่อเหตุกี่คนคะ
มืดแปดด้าน ยิ่งมืดไปกันใหญ่

ครั้งแรกบอกว่าหนึ่งทำบอกครั้งที่สองบอกว่าคนที่สองทำ
ต่อมาตอนนี้คือบอกว่าร่วมกันแต่วันนี้ไปเนี่ย มันไม่ได้อะไรเลย

จะบอกว่าหนังสืออันนี้คือเป็นหนังสืออะไรคะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบเหรอคะหรือยังไง
คือหนึ่งถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการกลาง
ก็คือว่าไม่ได้ให้สอนอบางยี่ขันเป็นเจ้าของเรื่อง
แต่ ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดเนี่ยเป็นคนเซ็นคำสั่งแต่งตั้ง
เพื่อ รวบรวมสรรพกำลังทั้งหมดที่นครบาลเจ็ดเนี่ยมืออาชีพเนี่ยมาร่วมกันเป็นตัวหลัก
แล้วให้ทางสนบางยี่ขันเป็นตัวเสริม
แล้วก็ให้มีอำนาจหน้าที่จัดการเรื่องนี้สอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยให้เร็วที่สุด
แต่วันนี้ที่ขัดแย้งกันก็คือว่าทางตำรวจเองเนี่ย ก็มาพูดอีกแบบ
เรื่องของผู้กระทำความผิดและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือปัญหาคือมันยิ่งฟังยิ่งงงสรุปก็คือว่ามีคนทำกี่คน
สรุปหรือร่วมกันทำหรือว่าทั้งหมดเนี่ยช่วยกันทำ
ซึ่งเอาละหลักปกติผมถามว่าถ้าเป็นหนึ่งคนทำ
คนที่ถูกกระทำก็เป็นทหารเขาก็ร่างกายกำยำใหญ่โตโดนฝึก
มันทำไม่ได้หรอกฆ่าคนนี้แล้วไปทำให้อีกคนนึงบาดเจ็บสาหัส
มันต้องมีมากกว่าหนึ่งปัญหาว่ามีมากกว่าหนึ่ง
แล้วสองคนเนี่ยมันร่วมกันหรือเปล่า
คือตอนนี้ญาติเขาสงสัยว่ามันต้องมีคนกดคนแทงคนเตรียมคนทุบ
ลักษณะบาดแผลเนี่ยคุณหมอบอกไหมคะว่าลักษณะบาดแผล
คุณแม่เขาไปดูเองอ่าไม่แล้วคุณหมอบอกด้วยไหมว่ารักษณะบาดแผล
คือเราไม่ได้เรียนมาเราไม่รู้นะแม่แต่หมอบอกไหมว่าลักษณะบาดแผลคือ
มันแบบมาเฉียวแต่ลึกหรือว่าคือเหมือนกับเป็นลักษณะของการตั้งใจ
คือหมออธิบายบาดแผลไหมคะ หมอก็ไม่ได้อธิบายนะ
แต่ว่าคุณหมอว่าบอกว่ามันลึกมากโดนเส้นเลือดใหญ่เลือดก็เสียเยอะ
แล้วที่คุณแม่เห็นบาดแผลของเก่งเป็นยังไง
ใหญ่มาก เท่ารูเท่านี้ เจาะเข้าไปแบบรูรูรูลึกอะ ปาก
แผลปากแผลเป็นรูปมันเหมือนเหมือนบาดอย่างเงี้ย
เหมือนบาท บาท คือบาทกว้างใช่ไหมคะกว้าง
เขาเรียกอะไรยาวยาวต้องเรียกยาว กว้างด้วย ยาวด้วยกว้างด้วย
แล้วคือแผลเท่าที่แม่เห็นนะมันแบบ เรียบหรือว่ายังไงเวอะหวะหรือยังไงคะ
เรียบตรงไปเลยแล้วแต่เป็นรู
ในขณะที่เพื่อนอีกคนนึงที่บอกว่าเย็บสี่สิบสี่เข็มโดนตรงไหนคะ
เข้าไปเหมือนเก่งไหม เจาะ ไม่เหมือนกัน
ของเขารอบรอบหูอย่างนี้ใช่รอบ รอบหูอย่างนี้แต่ของเก่งมันไม่ได้ว่าอ๋อเหรอ
จะไปเฉียดอย่างนั้นของเก๋เหมือนว่ารูปอย่างนี้แบบ เหมือนบาด บาดลงไปแต่ลึก
จนถึงวันนี้มีใครได้คุยกับเพื่อนที่เย็บสี่สิบสี่เข็มอีกไหมคะ?
ก็ คุยก็ก็เขาก็ไปงานศพแต่ก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ไม่เห็นไม่รู้เจอตัวไหมคะ
แล้วเล่าเรื่องให้ฟังไหมว่าก่อนที่จะมีการทำร้ายคือ ทะเลาะอะไรกัน ไม่รู้ เขาก็บอกไม่รู้เรื่อง
ในทางกฎหมายเนี่ย เราต้องเชื่อว่าทหารนี่โดยการฝึกฝึกเพื่อมาฆ่า
ต้องรู้จักจุดตายจุดแทง เรื่องนี้เป็นเรื่องของเจตนาไม่ใช่เรื่องประมาทหรือป้องกันตัว
ถ้าประมาทหรือป้องกันถ้าประมาทก่อน เฉียวปั๊บมันจะไม่ถูกจุดสำคัญ อะ
ใช่ไหมครับนี่คือประมาทสองถ้าป้องกันตัวเนี่ยมันต้องแทงซึ่งแทงที่ไม่ใช่จุดจุดตาย
เขาเรียกว่าแทงเพื่อหยุดการกระทำแต่ในทางกฎหมายอาญานี่ก็คือว่า เจตนาฆ่าให้ตาย
เพราะแทงจุดสำคัญและครั้งเดียวจบชีวิตตัดเส้นเลือดใหญ่
เพราะโดยธรรมชาติของทหารคือฝึกมาเพื่อให้ฆ่ากัน เพื่อให้ฆ่าคนไงเขาถึงรู้จุด
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันฟังคุณวรินเดี๋ยวดิฉันกลับมาแย้งเดี๋ยวดิฉันจะลองแย้งดูนะคะว่า
มันอาจจะมืดมันอาจจะพอดีมันอาจจะไม่ได้ทันเล็งด้วยซ้ำว่าตรงนั้นคืออะไรเดี๋ยวลองกลับมาแย้ง
แต่ว่าประเด็นที่จะถามคือตกลงว่าทั้งสองกลุ่มที่ออกไป
คือแม่ยืนยันว่าเก่งลาสิบวันนะตอนนั้น
คือตกลงสองกลุ่มที่ออกไปคือลาอย่างถูกต้องใช่หรือไม่
เพราะมันก็มีหลักฐานอื่นบางส่วน ที่บอกว่า หนีออกไป สักครู่ค่ะ

วันนี้ก่อนนะคะวันนี้ที่ทางครอบครัวได้รับโทรศัพท์เมื่อคืนนี้ให้ไป
วันนี้เนี่ยตอนที่นั่งคุยกันมีอะไรเป็นข้อสรุป
มีอะไรเป็นข้อคืบหน้านอกเหนือจากหนังสือนี้
ซึ่งเดี๋ยวขอดูรายลักษรบางอย่างในนี้ด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างที่วันนี้เป็นข้อสรุปคุณน้าก็ได้ค่ะ
ก็วันนี้ก็ท่านก็พูดว่าจะอำนวยความสะดวกเราทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไร

ทางตำรวจค่ะ ก็บอกว่า จะให้ จะให้การอำนวยความสะดวกทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไร อ่า
ต้องการอะไรบอกมาอันนี้มีอยู่วันหนึ่งก่อนที่เราจะมากองปราบนะคะ
ก็มีไม่ทราบใครมาที่หน้าบ้าน
ที่เมื่อวานยังไม่ได้เล่ายังไงตกลงใครมาหน้าบ้านคุณแม่

เด็กอยู่ในบ้านในบ้านมีคนอยู่

ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนที่อยู่ที่บ้าน

รถกระบะไม่มีตราไม่มีอะไร

แล้วก็น้องผู้หญิงเขาก็รีบที่
มามามีธุระอะไรกับพี่แดงอะไรอย่างนี้

เพราะว่าโทรไปอีกก็ไม่รับ
แล้วจริงแล้วมีเบอร์เพื่อนคุณแม่โทรเข้าหาโทรศัพท์คุณแม่มันมีแต่มันมี

ถ้าจริงเพื่อนจริงเราต้องมีชื่ออยู่แล้ว

แล้วนั่นแหละที่วันนี้ที่ทำให้ทางตำรวจบอกว่า
ก็จะ อำนวย ความ สะดวก ทุกอย่างมี อะไรอ่าอำนวยความสะดวก
จะเอาตู้แดงไปตั้งให้ที่หน้าบ้านค่ะ
แล้วก็ให้ทางสายตรวจไปตรวจ
ไปคอยตรวจดูบ่อยทำนองนี้แหละค่ะ
แล้วทางทหารได้พูดอะไรบ้างไหมคะ

สรุปว่าข้อมูลนะตอนนี้ทำกี่คนอะ

หรือว่าขึ้นสารอาญาปกติคะ

แล้วตกลงว่าต้องแจ้งความไหมคะ?

เจ้าพนักงานตำรวจเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ย

แต่ว่าในเรื่องของคนที่เป็นทายาทหกลำดับเนี่ย

แต่วันนี้เคสของคุณแม่ได้ไปแจ้งความไว้ที่กองปราบแล้ว
ก็เป็นผู้แทนโดยชอบทำ

ดิวเซอร์ได้คุยกับท่านเสนาธิการภาคหนึ่งเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่ายินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง
ถ้ามีการร้องขอนะคะ

เพราะต้องมีการส่งตัวจากตำรวจมา
แล้วก็ผ่านทางทหารนายทหารพระธรรมนูลครับ

คือแปลว่ายังไงต้องขึ้นสารยุติธรรมนะคะ

แล้วพอเรียกตัวคือตำรวจเรียกส่งหมายไปเรียกไป
ก็จะมีนายทหารพระธรรมนูลประกบผู้ที่ถูกกล่าวหาออกมา

ก็คือว่าตำรวจเนี่ยเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ย
มีสิทธิ์ที่จะเรียกผู้ต้องหาออกมาจากค่าย
แล้วนายทหารพระธรรมนูลพาออกมา

พอสอบเสร็จปังถึงจะส่งสำนวนเข้าไปพิจารณาที่ศาลทหาร
แล้วถ้าตำรวจไม่เรียกทหารจัดการเองได้ไหมคะ

ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นนอกเขตทหาร
แล้วทหารทำอะไรได้บ้างคะ
ทหารมีหน้าที่ที่จะต้องอำนวยความยุติธรรม
ก็คือว่าสงสัยใครก็พาออกมาพบ

คือกำลังจะบอกว่าคือถ้าสมมุติตำรวจยังไม่ได้ส่งหนังสือไปติดต่อไปเนี่ย
คือถ้าท่านทราบแล้วทหารนะคะ

ชายชาติทหารจะต้องแบบนั้น
ไม่คือโดยการดำเนินการตามกฎหมายคือพาออกมาเองได้

ก็นี่ไงก็เลยถึงงงว่าตกลงแล้วต้องเรียกหรือไม่เรียก

ทีนี้ขอกลับมาที่มันมีหลักฐานออกมาเป็นไลน์
เป็นการคุยไลน์นะคะเป็นการคุยไลน์
แล้วก็ในบทสนทนาที่หนึ่งในเพื่อนของเก่ง
คุยกับผู้หญิงโดยผ่านโทรศัพท์เก่ง

เหมือนบอกว่าไม่ได้ลาไม่ได้ลาออก

ในไลน์บอกว่าหนีเที่ยวไง
อันนี้ คือสามารถเชื่อได้แค่ไหน
เขาอาจจะหยอกเล่นพูดกันเล่นได้ไหมคะลูก
คือในสถานการณ์ตอนนั้นก็คือว่าคนที่โดนหู สี่สิบสี่ เข็มเนี่ยเขา
เขาบอกเองว่าเขายืมโทรศัพท์เก่งไปใช้
ตอนที่แม่โทรไปเกิดเหตุเขาจึงเป็นคนรับสาย

แล้วผู้หญิงก็เลยบอกว่าเขาก็รู้ว่าเป็นทหาร
เขาก็เลยเหมือนงงว่าออกมาเที่ยวได้ยังไง

ซึ่งอันนี้โดยโดยบริบทแวดล้อมนะตอนนั้นอาจจะแบบ
กึ่งหยอกกึ่งเล่นได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวถ้า

ถ้าไม่ลาออกมาเกือบยี่สิบเฮ้ยไม่ได้มั้งคะ
ไม่ใช่ป่ะคะเดี๋ยวยังไง
ก็คืออย่างนี้ วันนี้เนี่ยท่านเสนาธิการทหารบกเนี่ยท่า
บอกว่าทุกคนมีใบลาพักทุกคนถูกต้องตามกฎหมาย

ลาลาเนี่ยคือลาก่อนใบลาเนี่ยคือให้ก่อนออกมาคืนนั้น
หรือออกแล้วเข้าไปเขียนใบลา
ไม่รู้วันนี้คือท่านเสนาธิการให้ข้อมูลอย่างนั้น

ทุกคนแต่ญาติก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมปล่อยลานี่ทีละล็อตทำไมเยอะขนาดนั้น
แต่อันนี้ดิฉันไม่มีความรู้จริงว่าเขาลากันทีละเยอะหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ทราบแต่วันนี้คือรับฟังข้อเท็จจริงทางมุมของท่านเส

ทีนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าสมมุติเขาลาเนี่ย
เวลาถ้ามันเกิดเหตุแล้วเนี่ย มันต้องแยกย้ายกันกลับบ้านไหมคะ?

มันทำให้คิดต่อว่าถ้าลาคือแสดงว่าช่วงระหว่างที่กินที่เที่ยวอยู่ในช่วงระหว่างการลา
ถ้าเกิดเหตุไปทำร้ายคนบาดเจ็บสาหัสหรือฆ่าคนตาย โดยปกติมันต้องหนี
หนีไปไหนหนีกลับบ้านหนีกลับบ้านญาติหรือหนีราชการไปเลยเพื่อให้พ้นผิดหรือไปตั้งหลัก
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าพอเกิดเหตุปั๊บ ในช่วงระหว่างการลาแต่หนีกลับเข้าค่าย เข้าไปทำไม
เอางี้ ดิฉันอาจจะนึกไปไม่ถึงที่คุณวรินนึกแต่ดิฉันนึกแค่ว่าถ้าอยู่ในช่วงลาน่าน่าจะกลับบ้านคือคงคงไม่ได้หนีคดีหรืออะไรนะคะ
แต่คิดว่าถ้าจะกลับน่าจะเลือกกลับบ้านเพราะมันอยู่ในช่วงลาถูกไหม

ครับเราตั้งข้อสังเกตนะแต่เราก็เชื่อข้อมูลเสวันนี้ที่ท่านให้บอกว่าให้ข้อเท็จจริงว่าในที่ประชุมว่าทุกคนลาถูกต้องครับ
อีกเรื่องขอกลับมาตกลงว่าเงินสองแสนคือเมื่อวานตอนต้นรายการเนี่ยที่เล่าเนี่ยนะคะคือตอนที่เจอทหารท่านหนึ่งนะคะที่พา คนแปดคนมาขอขมาคุณแม่
ทหารท่านนั้นเนี่ยบอกว่าจะใช้เงินส่วนตัวสองแสนเพื่อให้คุณแม่ใช่ไหม

แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราเล่าในระหว่างรายการตกลงสองแสนนี่เงินใครคะ
ทีแรกเขาก็บอกเป็นเงินของเขาเองเขาสงสารคุณแม่เขาจะมาให้คุณแม่ช่วยเหลือคุณแม่ก่อน เขาก็สงสารทางนู้นด้วยทางคนที่ทำด้วยว่า เขาพ่อแม่เขาก็ยากจนไม่มีตังค์ เขาจะช่วยเอง เขาพูดอย่างนี้ อืม อืม อ่า อืม
แต่วันที่เขาเอาพวกทหารไปเอาทหารเกณฑ์เนี่ยไปไปเข้ามอบแล้วเขาบอกว่าน้องปอยเนี่ยเป็นคนทำ อ้าวตอนนี้ บอกว่าน้องปอยทำก็เนี่ยพ่อแม่ปอยเอาเงินสองแสนเขาก็ยังพกเงินสองแสนมาให้

ใช่แต่พ่อแม่ปอยเขาก็เลยบอกว่า ไม่รู้เรื่องเลยมาเนี่ยเขาเขาเรียกให้มาก็มามาถึงเขาก็ให้เซ็นเซ็นแล้วก็ให้เงินห้าพัน นี่ แต่ว่ามาให้เราเขาบอกว่าเนี่ยแม่แม่น้องปอยแม่น้องปอยเป็นคน คนให้คนแบบมอบให้คุณแม่ก็บอกว่า เรื่องมันยังไม่กระจ่างคุณแม่ไม่รับ
อันนี้เรื่องหนึ่งตกลงกล้องวงจรปิด เมื่อวานนี้ที่เล่าคือที่ปอกุ้งเผาตอนที่เราไปขอ ปอกุ้งเผาบอกว่ามันมืดมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอกว่ากล้องเสียใช่ไหมบอกมืดมองไม่เห็นเราไปขอกี่รอบคะ
แบบเราก็ไปขอประมาณสองรอบเนาะ บอกว่าขอดูหน่อยแม่ไม่เอาเรื่องหรอกแต่คุณแม่อยากจะดูอยากจะเห็นว่าใครเป็นคนทำลูกแม่แค่นั้นแน่
เขาก็บอกว่ามันมืดมองไม่เห็นแล้วมุมอื่นล่ะเขาก็ไม่รู้เขาบอกว่ามัน

เขาบอกมีตัวเนี่ยตัวตัวที่อยู่ตรงที่น้องเสียนะคะ มันมันมันเป็นการ วิวาทกันโดยว่ากล้องเนี่ยอยู่ข้างหลัง อยู่หลังกล้องค่ะอยู่หลังกล้องมันมืด มันอยู่ด้านหลัง
วิวาดกันอยู่หลังกล้อง คือจับภาพไม่ได้ ค่ะ มองไม่เห็น
มันมีตัวเดียวมุมเดียวที่จะจับได้เหรอคะหรือยังไง

อยากให้เครดิตท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดหน่อย วันนี้ท่านยอมรับในที่ประชุมว่าท่านไปเอามาหมดแล้วฮาร์ดดิสก์อะไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือท่านแล้ว
วันนี้ก็เลยต้องเชื่อข้อมูลข้อเท็จจริงวันนี้ผลสรุปว่าท่านไปเอามาหมดแล้ว

ยังไม่ทราบแต่ท่านบอกว่าไปเอามาเรียบร้อยวันนี้ก็เลยต้องให้เครดิตท่านว่า ครั้งแรก ข้อเท็จจริงเราเนี่ยเป็นแบบนี้ ยังไม่ได้ อ๋อ
แต่วันนี้คือท่านยอมรับในที่ประชุมว่าท่านเอามาแล้วท่านก็จะแกะจะดูอย่างละเอียด ถี่ถ้วน วันนี้ ก็เลยต้องให้เครดิตท่านหน่อยว่า ว่าว่าท่านทำงานเต็มที่และจริงจัง อื มๆอา
เออขอนิดนึงตกลงเอกสารในนี้พอพออ่านแล้วเนี่ยลักษณะของเอกสารในการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใช่ไหมคะ
แต่ว่าตัวบรรยายตอนแรกเนี่ยคือเขาได้บรรยายถึงเหตุการณ์ไหมคะ?
คืออย่างนี้ ผมเนี่ยด้วยความที่เราเป็นนักกฎหมาย เราก็เลยมาดู keyword แต่ละบรรทัด ซึ่งผมตกใจมากว่าหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยปกติมันต้องด้วยเหตุหลักเหตุเหตุผลหน้าอำนาจหน้าที่และผู้ลงนาม
แต่วันนี้เนี่ยทำไมเอาข้อเท็จจริงในคดี ซึ่งยังไม่ยุติเนี่ยลงไปหนังสือแต่งตั้งด้วย เช่นคำว่า เช่นคำว่า จริงอะไรคะ
นั่งดื่มสุรากันอีกโต๊ะหนึ่งซึ่งอยู่ติดกันจนกระทั่งเวลาประมาณ หกทุ่มสี่สิบนาฬิกาของวันที่สิบแปดเนี่ยทั้งสองกลุ่มได้มีปากเสียงโดยพลทหารคือหมายความว่าใส่ข้อเท็จจริงที่ยังไม่ยุติ ลงไป ในหนังสือแต่งตั้งซึ่งไม่มีใครทำกัน
ขออนุญาตดูค่ะขออนุญาตละลาบละล้วงดูนิดนึงนะนะคะคุณแม่คือทำไมคะสองกลุ่มมีปากเสียงกัน
นี่มันเป็นข้อเท็จจริงที่ยังไม่ยุติแล้วมันสามารถที่จะใช้

ธรรมชาติหนังสือแต่งตั้งมันไม่ใช่แบบนี้

ใช่นี่มันเป็นข้อเท็จจริงในคดีซึ่งยังไม่ยุติและสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้
เดี๋ยวเรียนอ่านต่ออะไรอะ ทั้งสองกลุ่มได้มีปากเสียงกัน
พลทหารมีการบอกชื่อสองนายนะคะ
จึงได้ร่วมกันใช้ขวดน้ำแบบขวดแก้วกลมทุบกับโต๊ะเป็นปากฉลามเข้าทำร้ายเก่ง

ได้รับบาดเจ็บบริเวณคอด้านซ้ายและมีผู้นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาและได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ผมถามว่าในตัวนี้เนี่ยรู้ได้ยังไงว่าเขาทะเลาะวิวาทกัน
อ้าวก็นี่ไงก็ตอนที่สอบอ้าวหรือยังไงคะอ้าวก็
นี่ไงก็บอกว่าทั้งสองกลุ่มมีปากเสียงทะเลาะวิวาทรู้ได้ยังไงว่าเก่งเข้าไปร่วมวิวาทด้วยไม่ได้สมัครใจเข้าทะเลาะวิวาทอาจจะถูกกระทำฝ่ายเดียวก็ได้
เดี๋ยวที่คุณวรินพยายามจะบอกคือวิธีการเขียนแบบนี้มันมีผลต่อการตั้งข้อหาเหรอ
มันมีผลต่อการเปลี่ยนรูปคดี และตั้งข้อหา คือหลักฐานทุกอย่างโดยเฉพาะเป็นคำสั่งแบบนี้เนี่ยมันใช้สู้กันในชั้นศาลได้และไม่มีใครเขาทำกัน

แล้วแต่ถ้าแต่คุณหมอก็จะช่วยปั๊ม
ช่วยเยอะช่วยแบบมาช่วยช่วยประมาณสามสิบนาที
ถ้าว่าปั๊มไม่ขึ้นคุณหมอก็ขอหยุดนะ
เนื่องจากคุณหมอบอกว่าจริงแล้วเอางี้นะคะคุณแม่
คือเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาลใช่ไหม
อันนี้คือคำคุณหมอ อันนี้ก็เลยกลัวว่าจะเป็นปัญหาในการสู้คดี
ในมุมมองของนักกฎหมายเนี่ยที่มันก็ทำให้ข้อเท็จจริงในคดีนี้เปลี่ยน
ถ้าบอกว่าตายขณะที่โดนกระทำคือตายทันทีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเจตนาไง
แต่ถ้าบอกว่ายังไม่ตายมาตายที่โรงพยาบาลมันเป็นเรื่องของประมาทหรือป้องกันตัว

คือในกฎหมายใน keyword คำเดียวมันเปลี่ยนรูปคดีได้เลย
ทีนี้ก่อนที่จะมาปิดท้ายที่คุณแม่กับคุณน้านะคะเอาอย่างนี้ค่ะ
คือหลังจากนี้สิ่งที่จะดำเนินการตกลงอยู่ในความรับผิดชอบของนครบานเจ็ดหรือตำรวจเอ้ยไม่ใช่หรือทหารคะ คือตอน

คือตามคดีตอนนี้ก็ต้องตามที่คณะกรรมการชุดนี้ กลางชุดนี้ก่อน

ให้เครดิตท่านหน่อยท่านพลตำรวจตรีบุญ บุญบุญฤทธิ์รอดมา ซึ่งวันนี้ท่านตั้งใจจริงมากก็คือต้องตามที่ตัวท่านเป็นหลัก อ๋อ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มีคณะกรรมการขึ้นมาแล้วส่วนข้อเท็จจริงว่ากัน ศพน้องยังไม่ได้

เก็บไว้ก่อนค่ะเพราะว่ามันยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ความยุติธรรมเลยยังไม่รู้ว่าใครใครทำยังไม่รู้อะไรเลยคุณแม่ต้องเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนจะมีการชนะสูตรอย่างละเอียดใหม่ไหมคะลักษณะบาดแผลอาจจะบอกอะไรได้ไหม
เดี๋ยวจะให้คณะกรรมการกลางชุดนี้ เข้าไปตรวจดูเสร็จเนี่ยวันนี้ก็ท่านท่าน ผู้การผู้บังคับการกองตำรวจนครบาลเจ็ดท่านก็ให้เครดิตว่าถ้าฝั่งนี้อยากจะไปขอดูอยากจะไปเพิ่มเติมหรืออยากจะให้ผ่าพิสูจน์ตรวจสอบบาดแผลท่านพร้อม

นี่คือคือคำมั่นสัญญากันฉะนั้นศพจึงยังจำเป็นสำหรับคดีนี้อยู่
ค่ะสุดท้ายคุณแม่ ตกลงว่าตอนนี้ถ้ามีการหยิบยื่นเงินเยียวยาไม่ว่าจะตัวเลขสองหมื่นกว่าสองแสนอะไรไม่
คุณแม่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ว่าคุณแม่ก็มอบให้ คุณวรินจัดการ
คุณแม่เคยไปเอ่ยปากเรียกร้องอะไร
ไม่เคยเลยไม่เคยไม่เอ่ยปากเลยไม่เคยเขาก็มาเสนอกับเราเองแต่เราก็จะยอมแล้วแต่ว่าเขาก็เป็นคนผิดนัด
ผิดนัดยังไม่ว่าพอเราไปโรงพักกลับมาเขารู้อีกเขาโทรมาว่าแม่เหมือนเหมือนที่ที่เล่านั่นแหละ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อคุณแม่ขอทิ้งท้ายหน่อย
ได้ไป บอกเก่งแล้วเนอะว่าแม่จะยังดำเนินคดีต่อ

อยากรู้ว่าใครทำทำไมถึงทำแล้วทำทำไมอะไรอย่างนี้
คุณแม่ก็อยากจะรู้ว่าอยากรู้ว่าใครทำคุณแม่ตาย
แล้วลูกแม่ไปทำอะไรให้
เราก็ต้องฝากแบบเหมือนเราเป็นอยากได้ที่พึ่งอะเนาะ
พึ่งก็ต้องก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่แบบมาช่วยนะช่วงนี้

ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ท่านผู้การไมตรีที่ ท่านลงมาดูแบบสำนวนโดยตัวท่านเองเลยนะคะ อืม
และที่สำคัญเลยค่ะนี่ขอความเมตตาเลยค่ะ
จากนายกตู่นะคะ ช่วยแบบลงมาดูหน่อย

หมดเวลาของรายการถ้ามีความคืบหน้าหรือไม่คืบหน้า
ยังไงก็ขอให้คุณช่วยฝากเรื่องนี้ให้ผู้ชมติดตามต่อไปด้วยค่ะ ตามเรื่องกันต่อนะคะ
ตามเรื่องกันต่อค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าหรือไม่คืบหน้าอย่างไร

วันนี้หมดเวลาของรายการอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ